มาต่อกันที่กิจกรรมดีค่ะ

คาราบาลแดงจับมือกับไทยรัฐทีวีนะคะ

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง
แจกมอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือนค่ะ
ตรึงราคาเครื่องดื่มสิบบาทเท่าเดิม
ลดภาระค่าครองชีพผู้บริโภคนะคะ
นายกมลดิตสมุทรโคจรรองกรรมการผู้จัดการ
บริษัทคาราบาลกรุ๊ปจำกัดมหาชนเปิดเผยค่ะ
บอกว่าแม้ต้นทุนการผลิตจะสูงขึ้น
แต่คาราบาลในฐานะแบรนด์เครื่องดื่มระดับโลก

ด้วยการยืนราคาจำหน่ายที่ สิบ บาทเท่าเดิม
มั่นใจเดินหน้าก้าวขึ้นสู่เบอร์หนึ่ง
เครื่องดื่มชูกำลังในไทยได้ในสิ้นปีนี้นะคะ
จัดแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง
แจกมอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือน
แจกรถจักรยานยนต์ทุกวัน หนึ่งร้อย วัน หนึ่งร้อย คันค่ะ
และยังแจกเงินรางวัลมูลค่าหนึ่งล้านบาททุกเดือน
ลุ้นโชคง่ายเพียงเขียนชื่อที่อยู่
และเบอร์โทรศัพท์ใส่ในฝาคาราบาลแดงและคันโซคูณสอง

ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการ
หรือคุณผู้ชมจะส่งมาที่ตู้ปน
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ก็ได้นะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคม
ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากค่ะ
นายวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจ
พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคม
ยกระดับคุณภาพชีวิตและสร้างอาชีพให้กับคนไทย
ร่วมลุ้นประกาศผลทุกวันผ่านรายการตลอดข่าว
ช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ตั้งแต่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้เป็นต้นไปค่ะ
ช่วยเหลือประชาชนนะครับยุคข้าวยากหมากแพง
ให้อะไรก็ไม่ดีเท่าใช้เครื่องมือทำมาหากินนะครับ

แจกมอเตอร์ไซค์ทุกวันแจกเงินล้านทุกเดือน
ก็จะมีการจับฉลากแล้วก็แจกมอเตอร์ไซค
ให้กับผู้ที่ส่งฝาเข้ามาร่วมชิงโชคนะครับ

ที่ได้ร่วมแคมเปญดีๆแบบนี้กับทางคาราบาวแดงนะครับ
ซึ่งเป็นคาราบาลแดงเป็นเครื่องดื่มระดับโลกนะครับ
แล้วก็ จะได้ช่วยคนไทยช่วย สร้างอาชีพนะครับ
ซึ่งทางเราก็มีความยินดีแล้วก็ร่วมรุ้นไปด้วยกันครับ
ติดตามชมได้ทางรายการตลอดข่าวแปดโมง
ถึงสิบโมงทุกวันครับ